ค่ะเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ วงการบันเทิงของเราได้สูญเสียศิลปินหมอลำชื่อดังระดับประเทศ คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
และเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลของแม่ฮันนี่เองก็ได้มีเหล่าศิลปินพื้นบ้านพร้อมกับประชาชนที่ยังรักและคิดถึงแม่ฮันนี่ไปร่วมงานบวงสรวงใหม่ของแม่ที่จังหวัดศรีสะเกษกันเยอะเลยนะคะ
จุดที่ตั้งศาลแม่ฮันนี่ก็คือจุดที่แม่ฮันนี่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อสามสิบปีก่อนค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนเส้นสองสองหกศรีสะเกดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยนับว่าเป็นข่าวช็อกวงการเพราะเป็นการสูญเสียศิลปินคุณภาพ
ฮันนี่ถูกยกให้เป็นราชินีหมอลำสาวเสียงกำมะหยี่
มีผลงานเพลงที่สร้างชื่อมากมายนะคะอย่างเช่น
น้ำตาหล่นบนที่นอนวอนพี่มีรักเดียว แล้วก็เพลงสาวกาลสินนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันครบรอบการเสียชีวิต

มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระและทำพิธีบวงสวงศาลแม่ฮันนี่
พร้อมด้วยศิลปินพื้นบ้านมาร่วมรำบวงสวงนะคะ
ท่ามกลางแฟนเพลงและประชาชนที่ตั้งใจมาร่วมพิธี

ขอให้มีโชคมีลาบแล้วก็บางคนก็มาขอเลขขออะไรแบบนี้
แล้วก็พากันสมหวังหลายต่อหลายงวดนะคุณผู้ชมนะ
ฮันนี่น้อยศรีอีสานลูกสาวเพียงคนเดียวของ
ดาวบ้านดอนศิลปินชื่อดังและน้องแอนนี่ศรีอีสาน
หลานสาวแท้ของฮันนี่ศรีอีสาน

แล้วก็เล่าว่าได้เรียนร้องหมอลำจากต้นแบบของคุณแม่ฮันนี่มาโดยตลอด
ตอนนี้สามารถทำเป็นอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วนะคะ

ทุกปีก็จะเดินทางมาไหว้ขอพร
รำลึกถึงบุญคุณที่ครั้งหนึ่งแม่ฮันนี่ทำให้ทุกคนได้รู้จัก
เพลงหมอลำอีสานนั่นเองนะคะ
บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
ก็ยังดังอยู่ในแบบหลายเพลงนะ

ฟังอีกทีก็ยังติดหูนะคะคุณ